สำหรับข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้นะคะไปดูความคืบหน้ากรณีที่คนร้าย
ใช้อาวุธปืนกระหน่ำยิง เป็นชาวบ้านที่อำเภอ
ลำทัพจังหวัดกระบี่เสียชีวิตนะคะ
วันนี้มีความคืบหน้าเพราะว่ามีการไปตรวจสอบภาพ
จากกล้องวงจรปิดนะคะคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะคะ
วินาทีที่วัยชายสามสิบสองปีเนี่ย
โดนยิงเสียชีวิตคาบ้านค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมล้มทั้งยืนเลยนะคะ
คือจุดที่คาดว่าคนร้ายน่าจะดักซุ่มยิง
ก็คือเป็นบริเวณสวนปามใกล้บ้านของผู้ตายนี่แหละค่ะ

เป็นวินาทีที่นายพงพิพัฒน์เกษีสมอายุ สามสิบสอง ปี
ถูกคนร้ายดักยิงขณะที่ตัวเองก็ยืนดู
ยืนดูเครื่องยนต์ของรถยนต์กระบะกับเพื่อนอีกคนนึงนะคะ
เขาเองจังหวะนั้นตอนที่โดนยิงปรากฏว่าล้มทั้งยืน
เสียชีวิตค่ะที่ส่วนเพื่อนอีกคนนึงคุณผู้ชมจะเห็นในภาพนะคะ
พอตั้งสติได้ก็พยายามที่จะวิ่งหนีกระสุนหลบหนีไปในบ้าน
ก็เลยรอดตายอย่างหุดหวิดแต่ถามว่าบาดเจ็บไหมก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
จากนั้นมีคนร้ายหนึ่งคนค่ะสวมเสื้อเชิดแขนยาวใช้ผ้า
มันคาดปิดครึ่งหน้าเพื่อปิดบังใบหน้า
เดินเข้ามาที่ร่างของผู้ตายก็คือนายพงพิพัฒน์เนี่ยนะคะ
มาตรวจดูให้แน่ใจว่าพงพิพัฒน์ตายหรือยัง
พอเนี่ยคุณผู้ชมพอเขาไปตรวจว่าตายจริงแล้วก็รีบหลบหนีไปนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณตีหนึ่งของวันที่ สามสิบ มกราคมที่ผ่านมา
หลังจากที่ตำรวจสพลำทัพได้รับแจ้งก็รีบค่ะ
รีบลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ จุดเกิดเหตุก็คือบ้านของผู้ตายนายพงพิพัฒน์เนี่ยนะคะ
บ้านเลขที่อยู่ในพื้นที่หมู่ที่ห้าตำบลทุ่งไทรทองอำเภอลำทับจังหวัดกระบี่
พอไปเนี่ยคุณผู้ชมย้อนให้ดูภาพอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเจ้าหน้าที่ตำรวจตอนไปเนี่ยไปพบศพนายพงพิพัฒน์
นอนคว่ำหน้าจมกองเลือดคือตามร่างกายของนายพงพิพัฒน์เนี่ย
มีรอยสักเต็มตัวเลยค่ะมีบาดแผลถูกยิงด้วยกระสุนปืนลูกซอง
ยิงเข้ากลางหลังหนึ่งนัดซึ่งเป็นกระสุนลูกปลาย
เจาะเข้าไปตามร่างกายกว่ายี่สิบแผลด้วยกัน
ส่วนไปตรวจสอบไปพบที่เอวของผู้ตายมีมีดพกด้วยนะคะหนึ่งเล่ม
ส่วนผู้บาดเจ็บอีกคนนึงเมื่อในภาพเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ
ที่หลบหนีเข้าไปในบ้านเนี่ยถูกยิงเข้าที่ปลายคางหนึ่งนัด
บาดเจ็บเล็กน้อยแล้วก็วันที่เกิดเหตุเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
นอกจากนี้ค่ะชุดพิสูจน์หลักฐานก็ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุด้วยนะคะ
พอไปถึงเนี่ยก็ไปพบ หมอนรองกระสุนปืนลูกซองหนึ่งชิ้น
หัวกระสุนขนาดเก้ามิลลิเมตรสองหัว
ปลอกกระสุนปืนลูกซองอีกสี่ปลอก
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ทีนี้ประเด็นนี้แหละค่ะคุณผู้ชมก็เลยมีการสันนิษฐานว่า
คนร้ายน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสองคน
เพราะว่าชนิดแล้วก็ประเภทปืนก็มีทั้งปืนลูกซอง
มีทั้งปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรนะคะ
แล้วก็เชื่อว่าคนร้ายกลุ่มนี้น่าจะเป็นมือปืนระดับพระการ

แล้วก็พยานมาสอบปากคำเพิ่มเติม
เพื่อเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะพอเราไปสอบถามเพื่อนของผู้เสียชีวิตนะคะ

มีคนโทรศัพท์มานัดให้ผู้เสียชีวิตเนี่ย
ไปรับรถจักรยานยนต์ในพื้นที่อำเภอคลองท่อม

แต่บอกว่าให้ไปคลองท่อมไปรับมอเตอร์ไซค์นะคะ
เขาก็เลยมาชวนตัวเขาเองก็คือเพื่อน
คนที่บาดเจ็บเนี่ยนะคะแล้วก็น้าชายไปด้วย

พอรับมาเสร็จปุ๊บมาจอดที่บ้านลำทับ
เนี่ยค่ะน้าชายก็เข้าไปนอนภายในบ้าน
ส่วนตัวเขาเองกับผู้เสียชีวิตเนี่ย
ยืนดูเครื่องยนต์ของรถกระบะแบบเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ
แต่จู่ก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดมาจากทางสวนปามใกล้บ้าน
ก็เลยทำให้นายพงพิพัฒน์ถูกกระสุนเจาะเข้าไปเสียชีวิตค่ะ
ที่ส่วนตัวเขาเองเขาบอกว่าก็ได้รับบาดเจ็บ
หลังเกิดเหตุค่ะพันธุ์ตำรวจเอกพิษณุอัชนพรกุล
ผู้กำกับสพลำทัพสั่งการให้ชุดสืบสวนสอบสวนลงพื้นที่
ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุอีกครั้งเพื่อหาพยานหลักฐานต่างเพิ่มเติม
โดยเฉพาะนี่แหละค่ะอันนี้นี่ถือว่าเป็นกุญแจสำคัญเลยนะคะ
เป็นหลักฐานชิ้นเอกเลยนะคะเรื่องของภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็ได้สั่งการให้ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนอกจากจุดนี้แล้ว
ไปตรวจสอบจุดอื่นบริเวณใกล้เคียงที่คาดว่าคนร้ายจะเดินทางเข้ามาใช้
ก่อเหตุแล้วก็หลบหนี แล้วก็ที่สำคัญค่ะไปตรวจสอบประวัติผู้เสียชีวิตเนี่ย
พบว่าเคยต้องโทษในคดียาเสพติดมาแล้วหลายครั้งเพิ่งพ้นโทษมาได้ปีเศษ
ระหว่างถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำทราบว่าเป็นขาใหญ่
เบื้องต้นก็มีการตั้งปมสังหารไว้สามประเด็นหลักๆคือหนึ่งเรื่องของการขัดแย้งเรื่องของยาเสพติด
เพราะว่าประวัติเดิมของผู้ตายเนี่ยคือเคยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เรื่องที่สองคือน่าจะเป็นเรื่องของเรื่องส่วนตัวนะคะส่วนเรื่องที่สามเป็นประเด็นที่ตำรวจบอกว่าให้น้ำหนักมากที่สุด
เรื่องของชู้สาว เนื่องจากว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยมีภรรยาถึงสี่คน หนึ่งในนั้นก็เคยมีสามีมาแล้ว
และหนึ่งในนั้นก็เป็นเด็กด้วยค่ะ อายุยังน้อยอยู่เลย อืม อืม อายุสิบ สิบแปดปีแล้วชอบทะเลาะกันด้วย
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวรอดูกันนะคะว่าหลังจากนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องเรียกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
แล้วก็ญาติญาติมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ